ว่าจะพาแฟนชัดข่าวเที่ยงไปเที่ยวกัน
เป็นการท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง
โอ้โหเที่ยวไทยด้วยเก๋ไก่ด้วยลึกซึ้งด้วย
จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากคุณกมลวันการีพัฒน์นะครับ
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดสุราธานีกันครับ
สวมมง ลงแพ จิบกาแฟ แลธรรมชาติ

ที่คลองศกแบมบูราฟอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
ใช้เป็นจุดขายดึงนักท่องเที่ยว

ไปตามลำคลองที่ทอดยาวตามธรรมชาติ
ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้แบบลงลึก

และร่วมทำกิจกรรมกับชาวบ้าน
ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งยังไงนะคะ
ถ้าหากว่าเรามาท่องเที่ยวแล้วเราก็ดู

เราก็จะได้แค่รูปใช่ไหมคะ

แต่ว่าถ้าท่องเที่ยวให้ลึกซึ้งนะคะ
เราก็จะไปทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้าน
การที่เราได้มาช่วยชุมชน

ถึงชุมชนโดยแท้จริงอะค่ะ
ระยะทางล่องแพรประมาณ สาม กิโลเมตร
ตลอดสองฝั่งมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด
ชาวบ้านแวะจอดแพร่หยุดพักข้างทาง
ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมการต้มกาแฟ

การใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนค่ะ

เมื่อได้จิบกาแฟไปพร้อมกับการล่องแพร่แบบนี้
ค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ บาท นั่งได้แผ่นละ สอง คน
หินพัดก้อนหินยักษ์มหัศจรรย์ขนาดใหญ่
ราวสิบคนโอบสูงหกเมตร
ตั้งตรงานอยู่บนหน้าผาสูงกลางป่า
ที่บ้านยวนสาวอำเภอคีรีรัฐนิคม
ฐานของหินไม่แนบสนิทกับที่ตั้ง
ซึ่งถ้ามองไปรอบจะเห็นทัศนียภาพของพื้นป่า
ไกลสุดลูกหูลูกตาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ

ให้เป็นเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ปิดท้ายทริปลงเรือไปตื่นตา
กับขุนเขากลางสายน้ำเขาสามเกลอ

ของจังหวัดสุราธานีกันค่ะ
ภูเขาหินปูนที่โผล่พ้นเหนือผิวน้ำนะคะ
ถือว่าเป็นไฮไลท์ในการมาล่องเรือ

ที่เขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานค่ะ
แม้ว่าเราจะล่องเรือหางยาวออกมา

แต่เมื่อมาเห็นความงดงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นปรากฏอยู่ตรงหน้า

เดี๋ยวต้องขอตัวไปเก็บภาพความประทับใจสักหน่อยนะคะ
ภูเขาสามลูกที่ซ่อนตัวอย่างสงบนิ่งอยู่หลังเขา
บนผืนน้ำทะเลสาบกว้างใหญ่สีเขียวคราม

ให้นักท่องเที่ยวผู้หลงไหลในธรรมชาติมาเยือน